คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้าง
จังจังชงจะจะ ชงจะจะเออ

ชงเต็มเต็ม ชงอะไร เพลงมาจากไหนเนี่ยอันนี้มันใช่เหรอ มัน เพลงมาตักจินตนาการ

ชงร่วมไงนายนพัฒน์ปีชง

เจ้าตัวบอกว่าอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้
เดินทางไปแก้ชงอะไรมาเรียบร้อยแล้ว

ปีนี้ชงกันเหมือนกันพอดีเลย

ก็เลยไปทำตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องนายด้วย
น้องนายบอกว่าทำแล้วรู้สึกสบายใจ

หมอช้างเขาแนะนำแนะนำมานะ
บอกว่าแก้แล้วก็จะขอเรื่องนี้
ให้มันดีเป็นปังเป็นพิเศษเลยค่ะ

พี่ช้างให้ขอเรื่องความรักเยอะ
ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้นเรื่อย
แมนมากขึ้น น่าจะ

ก็มีเวลาว่างก็มาเจอกันตลอด
เวลาไปไหนมาไหนดูแล full บอดี้การ์ดเลยไหมครับ
บอดี้การ์ดครับกลัวหายครับกลัวหายครับ
ให้เขาหลงผมก็พอ
ไปแก้ชงเพราะกลัวน้องใบเฟิร์นหาย

เดี๋ยวน้องนายรับหน้าที่เป็นคนหลงใบเฟิร์นเอง

ในงานเดียวกันไปเจอกับนักแสดงสาวนิชาด้วยค่ะ
นิชาก็เลยขออัปเดตเรื่องอาการของพี่โตโน่หน่อย
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาใช่ไหมว่าพี่โตโน่เนี่ยนะ

เจ้าตัวเนี่ยรับแสดงในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์

แล้วเสือดำในเรื่องเนี่ยเขาเป็นโจรด้วยนะ

กลัวพี่โตโน่ถึงขั้นร้องไห้เลย
คือรู้สึกได้ว่าแฟนเราไม่เหมือนเดิมอะนะฮะ
คือไม่ใช่ว่ากลัวเขาจะมาใช้บทบาทของเสือดำนะ
แต่ว่ากลัวว่าเขาจะติดบทนี้

แต่ว่าตอนนี้แหมหายใจโล่งท้องแล้วคุณผู้ชมสบายใจได้
และอาการดังกล่าวของพี่โตโน่กลับมาเป็นปกติแล้วจ้าหายแล้วจ้า
ตอนวันเกิดเป็นตอนที่นั่งพูดกันว่าแบบ
ไม่ต้องหาวิธีแล้วแหละที่จะเอาตัวละครออกบ้าง
เรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่เขาเลยอะไร

เรียกโตโน่อะไรอย่างนี้
ตัวว่าว่าหลุดนิดนึงอะไรอย่างนี้
กลัวนะคะแต่มันเป็นความกลัวแบบหลายด้าน
ไม่ใช่กลัวว่าเขาจะมาแบบเป็นเสือดำใส่เรานะ

คือก็กลัวว่าแบบเออถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยแล้ว มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ มันจะติด

บางทีก็ต้องให้เวลาตัวเองด้วยผ่อนคลายนะ

ส่วนอีกหนึ่งสาวเจองานเดียวกันเหมือนกัน
แพรวานิชาพัฒน์ประเด็นที่สื่ออดถามไม่ได้ก็คือ
เรื่องราวการตอบคำถามเรื่องลับเอาพูดง่ายเรื่องบนเตียง
ในช่องยูทูปของสาวติช่าหลายคนบอกอึ้งทึ่งไปเลย
ไม่คิดว่าอุ๊ยตายแล้วแพรวาภาพแบบเด็กวัยรุ่นใสในฮอร์โมนใช่ไหม

จำภาพน้องเป็นแบบนั้นนะฮะสาวแพรวาบอกว่า
คืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยมีรายการไหนมาถามอะไรตรงแบบนี้มากกว่า
พอถามไปตรงน้องก็ตอบกลับไปตรงแค่นั้นค่ะ
อีกอย่างคือรู้สึกว่าอายุน้องเนี่ยนะ
มันถึงช่วงเวลาที่พูดเรื่องนี้ได้แล้วก็เท่านั้นเองค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันพูดได้เพราะว่าสังคมเราเปิดกว้างสังคม
เราเปิดกว้างเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเลยวัยที่แบบ
มันต้องมันต้องผ่านการเรียนรู้มาเยอะมากแล้วแหละ
ก็ถือว่าเป็นเพศศึกษาศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เขาไม่ได้ตกใจใช่ไหมที่เราแบบเผยตัวตนด้านนี้ออกมา
มันมีตัวตนมุมอื่นที่เขาตกใจมากกว่านี้แล้ว
อันนั้นมันเป็นคาแรคเตอร์ที่เราเล่นนะคะทุกคนตัวจริงเราก็ใช้ได้อยู่

เฮ้ย แต่ตีความเขาว่าใช้ได้ก่อนเอาเดี๋ยวหาคำใหม่ก่อนเดี๋ยวเขามาใช้ได้มันดูน่ากลัวไปหน่อย

เราเป็นคนปกติค่ะขายสวย
เป็นสายสวยนะคุณผู้ชมนะแล้วคือจะบอกว่าหลายคนติดภาพคิดว่าน้องแพรวาเนี่ยยัง

เป็นเรื่องปกติพูดคุยกันได้นะส่วนเรื่องงานร้องเพลงเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้วางมือนะคะ
หลังจากที่ค่ายเก่าออกมาโพสต์ว่า
หลายคนก็เข้าใจผิดว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ออกจากค่ายก็ไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ
เจ้าตัวยืนยันทันทีว่ายังร้องอยู่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นศิลปินในค่ายดังกล่าวแล้ว
ตอนนี้อยากจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับงานแสดง
และแน่นอนว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะไปคว้าไมค์ร้องเพลงแน่นอนนะจ๊ะ
เป็นนักแสดงที่มากความสามารถจริงนะ
แล้วไม่น่าเชื่อนะว่าตอนนี้อายุเกือบสามสิบแล้วตัวเขาเล็กอะเนาะ
เขาเด็กสตาร์ฟไว้ ใช่ เออนะเรื่องแบบนี้คุยกันได้ก็ถือว่าเป็นแบบว่าศึกษาซึ่งกันและ